ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เริ่มต้นด้วยความคืบหน้าในคดีของเสียสุชาติ ค่ะ
ที่ถูกอุ้มฆ่าที่จังหวัดกระบี่นะครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีก็คือบังฟิศมามอบตัวแล้ว
วันนี้สองพี่น้องของบังฟิศก็คือกิบหลีกับบังหนี
วันนี้ออกมามอบตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
สองคนนี้นะฮะเดี๋ยวดูนะครับตอนที่มาถึงสพอ่าวนางที่จังหวัดกระบี่นะครับเจ้าของคดี
เสื้อสีแดงหมวกขาวนี่คือกิบหลี นะฮะอีกคนนึงนี่ บังหนี ใช่ค่ะ บังหนี เทาค่ะ
นี่ฮะที่เดินตามกันมาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
นายสุมิตรรักโอกำนันตำบลหนองทะเล
อำเภอเมืองกระบี่นะฮะ ผู้ต้องหาเนี่ยประสาน บอกให้กำนันเนี่ยพามามอบตัวหน่อยนะครับ
ร่วมกันฆ่านายสุชาติขาวล้วนหรือว่าเสียสุชาติ
วัยห้าสิบสี่ปี แล้วก็ฝังอำพลางศพนะฮะ
ถูกคุมตัวได้แล้วนะครับมาที่สพอ่าวนางจังหวัดกะบี่
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะ
กิบหลีนะฮะสวมเสื้อยืดสีแดงนะครับ
บังหนีน้องชายนี่เสื้อยืดสีเทานะครับ ตำรวจก็พาขึ้นไปบนโรงพักนะครับ
สอบปากคำอยู่บนชั้นสามของสพอ่าวนาง
เบื้องต้นก็ต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนเพื่อยืนยันว่านี่คือผู้ต้องหาตามหมายจับนะฮะ
หลังจากนั้นก็แยกสอบนะครับแยกสอบปากคำคนละห้องนะฮะ
กิบหลีกับบังหนี หลังจากสอบปากคำกิบหลีกับบังหนีอยู่หลายชั่วโมงนะครับ
ตำรวจก็ให้พ่อกับแม่ของผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
ได้มาเยี่ยมมาคุยกับลูกชาย เหมือนกับเมื่อวานนี้ที่พ่อของบังฟิศได้มาคุยกับบังฟิศนะฮะ ค่ะ
วันนี้พ่อกับแม่ก็มาคุยนี่ฮะนี่พ่อกับแม่นะฮะนี่คุยกับกิบหลีก่อนนะครับ
พ่อกับแม่คุยกับกิบหลี ระหว่างที่คุยกันก็ดูสีหน้าท่าทางก็ดูเศร้ากันหมดแล้วฮะ
นี่ฮะ นั่งก้มหน้าไม่พูดจาอะไรนะครับกิบหลี
คนเป็นแม่ก็เอามือจับขาลูกชายอยู่ตลอดนะฮะ
จากนั้นตำรวจก็นำกิบหลีออกไปอีกห้องนึง แล้วก็ให้บังหนีลูกชายอีกคนนึงเข้ามาคุยต่อ
นี่ฮะบังหนีนะครับ พ่อก็เอามือลูบหลัง ลูกชายคนเล็ก
เสร็จเรียบร้อยตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหา เข้าไปควบคุมไว้ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ช่วงที่บังหนีเดินออกมาเนี่ย เราก็พยายามถามนะครับ
ว่าเออมีอะไรอยากจะพูดอยากจะบอกไหม โดยเฉพาะ การพูด บอกไปถึงครอบครัวของเสี่ยสุชาติผู้ตาย
หรือว่าอยากจะขอโทษพ่อกับแม่ตัวเองบ้างไหม นี่ลูกชายสามคนมาร่วมกันก่อคดีแบบนี้
หลังจากลูกชายสองคนนะครับก็คือกิบหลีกับบังหนีถูกคุมตัวในห้องคุมตัวเรียบร้อยนะครับ
นายสุจินเริงสมุทรผู้เป็นพ่อ ซึ่งวันนี้ก็มาคุยกับลูกชายเนี่ยก็ยังยืนดูอยู่นะฮะที่นอกห้องขังนะฮะ ก็พยายามชะโงกดูลูก ที่ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ในห้องคุมตัวของผู้ต้องหา
นายสุจินบอกกับคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าก็เสียใจนั่นแหละ ลูกชายสามคนกลายเป็นผู้ต้องหาหมดเลย ค่ะ
คนเป็นพ่อเนี่ยในฐานะเป็นพ่อก็พยายามให้กำลังใจลูก อย่างน้อยตอนนี้ก็สบายใจขึ้นที่ลูกสามคนมามอบตัวหมดแล้ว
มีรูปหลังลูกชายด้วยบอกกับเขาว่าอะไรเหรอครับ
ไม่ได้ไม่ได้พบเลยลูก

ขณะที่พลตำรวจตรีพินโย
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่นะครับ
ท่านบอกว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาสองคน
ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ แต่ตำรวจก็มั่นใจในพยานหลักฐานต่างๆ
เพียงพอที่จะดำเนินคดีจะเอาผิดได้พนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัวนะฮะ
ค่ะ ปมการก่อเหตุเชื่อว่ามาจากเรื่องเงินสามแสนบาทนั่นแหละ
ที่เสียสุชาติเนี่ยจะไปทวงเงินคืนจากบังฟิศ แต่บังฟิศเนี่ยให้การบอกว่ามันไม่ใช่สามแสน
ผมเนี่ยไหว้วานให้เสียสุชาติช่วยไปกู้เงินจากสถาบันการเงินให้สามแสน อืม
แล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งให้แสนห้าค่ะก็คือผมไม่ได้แบ่งให้แสนห้า
แล้วเสียสุชาติพยายามมาทวงแสนห้าเนี่ยบังฟิศบอกประมาณอย่างนี้นะครับ
นี่เป็นปมก่อเหตุที่ตำรวจบอกว่าก็คงจะเป็นประเด็นนี้
ส่วนจะมีประเด็นอื่นเพิ่มเติมหรือไม่เดี๋ยวต้องไปขยายผลเพิ่มเติมนะฮะ
รวมทั้งพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ค่ะ
แล้วก็การค้ายาเสพติดด้วย เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาบังฟิศกับพวกห้าคน
รวมเก้าข้อหานะครับ ก็อย่างเช่นร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เรื่องของการร่วมกันมีอาวุธนะฮะที่เป็นอาวุธปืนแล้วก็ร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นทำลายศพด้วย
ตั้งแต่เริ่มกระบวนการสอบสวนในเรื่องนี้มาเนี่ยก็มั่นใจว่าพยานหลักฐานต่างๆที่เราได้ สอบสวนไปแล้วจนกระ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับเนี่ย มั่นใจว่าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะ
ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้ครับ เอ่อในเรื่องของการตรวจสอบก็ต้อง
ต้องดำเนินการต่อไปครับก็ถ้ามีพยานหลักฐานหรือมีทางการ
สืบสวนทราบว่ากลุ่มกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยมีพฤติการในเรื่อง
การกระทำความผิดในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทางตำรวจเราก็คงต้อง
ต้องเข้าไป พิสูจน์ทราบแล้วก็ สืบสวน
จับกลุ่มถ้ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นครับ เท่ากับว่าสามพี่น้อง
บังฟิศกิบหลีบังหนีนี่ปฏิเสธข้อหาหมดเลยนะฮะ คือบังฟิศ ค่ะ
ตอนที่ติดต่อขอมอบตัวที่ขอนแก่นแล้วก็มีการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ย
สารภาพว่าตัวเองเนี่ยยิงแต่หลับตายิง
ใช่ค่ะยิงไปสามนัด เสียสุชาติไม่ได้เสียชีวิตตอนที่ตัวเองยิง
ครับ แล้วพี่ชายคือกิบหลีก็เลยแย่งปืนมายิงแทนเสียสุชาติก็ถูกยิงเสียชีวิต
แต่พอมาถึงพื้นที่กระบี่สพอ่าวนางเจ้าของคดี บังฟิศเปลี่ยนเป็นขอปฏิเสธข้อกล่าวหา
บอกขอสู้คดีในชั้นศาล เดี๋ยวจะมีทนายความเนี่ยมาดำเนินการเรื่องของคดีให้
ขณะเดียวกันวันนี้กิบหลีกับบังหนี พี่ชายกับน้องชายของบังฟิศมามอบตัว
ก็ปฏิเสธข้อหา แต่ผู้ต้องหาบางคนที่มามอบตัวหรือว่าถูกคุมตัวได้แล้วเนี่ย ค่ะ
อย่างเมื่อวานไปทำแผนอยู่คนหนึ่งจำลองเหตุการณ์หน้าสถานีตำรวจ
บังลิฟต์เนี่ยโอ้โหเล่าละเอียดเลยบอกหมดเลยว่าขึ้นรถไปกี่คน
ใครนั่งตรงไหนยังไงใครยิงใครฝังเนี่ยบังลิฟต์เนี่ยบอกหมดเลยนะคะ
แล้วบอกบังฟิศนั่นแหละเป็นคนยิง นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ ใช่
แต่เอาเป็นว่าผู้ต้องหาสามพี่น้องผู้ต้องหาคนสำคัญเนี่ย
ปฏิเสธข้อหาหมดเลยขอไปสู้คดีในชั้นศาลนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่บอกว่าชุดสืบสวนกำลังขยายผลนะครับ
จะมีผู้ก่อเหตุเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือไม่นะฮะ
รวมถึงหากใครที่ไปร่วมก่อเหตุแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจหรือไม่รู้
ก็อาจถูกกันตัวไว้เป็นพยานในคดี ค่ะ
บางคนบอกเขาเรียกผมไปฝังดิน ใช่ช่วยกลบฝังหน่อย
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าในหลุมมีอะไรแต่ก็เขารู้จักกับบังฟิศอยู่แล้ว
คนในพื้นที่เดียวกันบังฟิศไหว้วานให้ช่วยเขาก็ไปช่วย
ครับ มีคนนึงคือบังตั้ม คนนี้ตำรวจไปคุมตัวได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

แต่ในชั้นสอบสวนตำรวจบอกว่าให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมาก
ตอนนี้ได้ปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้ว แต่ถ้าสืบสวนในภายหลังแล้วรู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ในคดีนี้เนี่ยก็ต้องไปตามตัวควบคุมตัวมาดำเนินคดีต่อเหมือนกัน
ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราคุยกับกำนันสุมิตร
ตามภาพเมื่อสักครู่นี้ที่พาผู้ต้องหาสองคนทั้งกิบหลีและบังหนีไปที่โรงพักค่ะ
กำนันเป็นคนพาไปเพราะว่ากำนันบอกว่าสองคนนี้ทั้งกิบหลีทั้งบังหนีเนี่ยโทรหากำนัน
กำนันสุมิตรรักโอกำนันตำบลหนองทะเลนะคะ โทรหาตอนห้าโมงเย็นเมื่อวาน
กำนันสุมิตรบอกว่ารับสายแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะกิบหลีกับบังหนีบอกว่าช่วยประสานให้หน่อย
จะมอบตัวกับตำรวจช่วงบ่ายวันนี้ กำนันสุมิตรบอกว่าฟังตอนแรกยังไม่เชื่อว่าจะจริงหรือเปล่า
จะมอบตัวกันจริงหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็ประสานกับตำรวจสภอ่าวนางเอาไว้ให้นะคะ ครับ
แล้วก็มีรถกระบะขับมาส่งผู้ต้องหาสองคนที่หน้าโรงพักตามเวลานัดหมาย
กำนันสุมิตรบอกว่าดีใจนะที่สามพี่น้องเนี่ยมอบตัวกันหมดแล้ว
ตั้งแต่บังฟิศแล้วก็มากิบหลีกับบังหนีเนี่ยชาวบ้านเขาจะได้สบายใจ
ญาติเขาก็จะได้สบายใจเพราะตราบใดที่ยังไม่ได้ตัวเนี่ยคนเขาก็อยู่กันอย่างหวาดระแวง
ดีใจ ดีใจมาก ดีดีใจแทน แทนพ่อแทนแม่เขาแล้วก็ญาติพี่น้องเขา
รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้น ถามว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นในหมู่บ้านผมเนี่ย
ถามว่าเขาก็คือเปรียบเสมือนลูกเหมือนกัน แต่ทุกคนนั่นคือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คือเขาต้องมีความรับผิดชอบของตัวเขาเอง
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องคือพ่อแม่พี่น้องบ้านในบ้านหนองแบกคือดีใจมาก
ดีใจมากเออว่าเนี่ยคือมันจะได้ได้พักผ่อนกันแล้วก็ได้สบายใจขึ้นแล้ว
ได้ประกอบอาชีพทำอะไรก็เล่นคือทำอาชีพ ไม่ว่าตัดยางไม่กรีดไม่ว่ากรีดยาง
หรือว่าตัดปามหรือว่าเพื่อไปทำสวนอะไรเนี่ยมันก็ดีขึ้น
ใช่เขาไม่กล้าออกเขาไม่กล้าออกคือไม่ใช่ว่าไม่กล้าออก

ทีนี้ค่ะที่กำนันสุมิตรให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราบอกว่ามีรถกระบะขับมาส่งกิบหลีกับบังหนีอะค่ะ
ทีมข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะกระบะที่มาส่งเนี่ยทะเบียนจังหวัดพิศนุโลกเนี่ยนะ

กำนันบอกว่าเป็นเครือญาติของกลุ่มผู้ต้องหานะคะขับรถมาส่งนะคะ อ่า
ผู้ชมจำได้เนี่ยเคยมีผู้นำชุมชนในพื้นที่เนี่ยบอกว่ากลุ่มพวกบังฟิศเนี่ยสามพี่น้องเคยติดต่อมาแล้วทีนึง
ค่ะ อืม แต่ตอนนั้นไม่ได้คุยโดยตรง
มีผู้ชายคนหนึ่งคุยแทนบอกว่าถ้าจะมามอบตัวเนี่ยต้องมีข้อแม้แบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แล้วเขาจะสามารถมีสิทธิ์ต่อสู้คดีแบบนั้นแบบนี้ได้ไหม ค่ะมีเงื่อนไขอะค่ะบอกว่าอยากจะมอบตัวแต่มีเงื่อนไข
แล้วก็เงียบหายไป ตอนนั้นเราก็ไปตามอยู่ใช่ไหมฮะมีข่าวว่าผู้ต้องหาติดต่อจะขอมอบตัว ใช่
สุดท้ายวันนี้ติดต่อมาที่กำนันจริงใช่ค่ะนะฮะแล้วก็มาจริงค่ะนี่ฮะทุกผู้ชมครับวันนี้มีญาติมาเยี่ยมบังฟิศนะฮะเอาในส่วนของบังฟิศหน่อยนี่พี่กับน้องมามอบตัวส่วนนี้คือญาติที่มาเยี่ยมบังฟิศนายสุริยาเริงสมุทรอายุ๓๑ปีซึ่งตอนนี้ถูกคุมตัวในห้องคุมตัวผู้ต้องหาขอ
นางจังหวัดกระบี่ ญาติก็เอาเสื้อผ้าเอากางเกงเอาของใช้ส่วนตัวมาให้ นะฮะจากนั้นก็เดินทางกลับทันทีนี่ครับ ก็คุมตัวได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่มามอบตัวเมื่อ วานนี้ออกมาสอบปากคำเพิ่มเติมก็ยังใส่ชุดเดิมอยู่ วันนี้ญาติเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ค่ะ
พนักงานสอบสวนวันนี้นำตัวบังฟิศออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ โดยมีทนายความส่วนตัวมารับฟังด้วย
ปีผู้ต้องหาคดีเดียวกัน นี่คือภาพบังฟิศวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะวันนี้ก็ฝากขังออนไลน์นะครับ
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เพราะเป็นคดีอุกชะกันค่ะคือในช่วงเวลานี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วย
สารท่านก็ใช้การพิจารณาผ่านระบบออนไลน์นะครับ
หลังจากมีการฝากขังคัดค้างการประกันตัวเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ก็คุมบังฟิศออกจากสพอ่าวนาง
ไปฝากขังที่เรือนจำค่ะนะฮะ
จากการสังเกตก็ดูแล้ววันนี้ก็สีหน้าเรียบเฉย
แต่ก็ไม่เคร่งเครียดเหมือนกับเมื่อวาน
เมื่อวานก็ดูสีหน้าดีขึ้นหลังจากได้คุยกับพ่อของเขา
แต่เขาก็ยังยืนยันปฏิเสธข้อหานะครับ
ขอที่จะต่อสู้คดีให้การในชั้นศาลเท่านั้น
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราพยายามถามบังฟิศนะฮะ
ว่าเออเนี่ยกิบหลีกับบังหนีพี่ชายกับน้องชายเนี่ย
มามอบตัววันนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไง
หรือว่ามีอะไรอยากฝากไปยังครอบครัวของเสียสุชาติผู้ตายไหม
ฟิศก็ยังบอกเหมือนเดิมบอกผมขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ฝากถึงครอบครัว

ไหมครับอยากขอโทษไหม
อยากขอโทษไหมครับอยากขอโทษไหมครับพี่พี่ปิ๊กครับ
ที่เหลือคือผู้ต้องหาในขบวนการพักพวกของบังฟิศกิบหลีแล้วก็บังหนีทั้งหมด

ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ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
ในการที่จะให้การไม่ให้การหรือว่าจะต่อสู้คดีแบบไหน
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
เป็นธรรมกับเสียสุชาติด้วยเนื่องจากช่วงเวลาเกิดเหตุทั้งหมด
เนี่ยเสียสุชาติอยู่คนเดียวนะฮะที่
เหลือคือผู้ต้องหาในขบวนการพักพวก
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ

ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาบอกว่าคืนที่ผ่านมา
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
แล้วก็นอนหลับได้หลังจากคืนแรกเนี่ยกระวนก
วายแล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่กินเลยนะน้ำก็ไม่
ดื่มเช้าวันนี้ตื่นมาก็มีเดินวนอยู่ในห้องขัง
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ดีแล้วก็ที่ตำรวจวันนี้ต้องนำตัวไปฝากขังต่อ

ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ที่คุมตัวได้แล้วนะครับ แล้วก็นั่งในรถ
วันที่พาเสียสุชาติไปยิงในสวนยางพา
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
วันนี้ก็ถูกฝากขังเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
สื่อมวลชนนะครับ ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจ
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ซึ่งแต่ละคนตอนนี้ก็ยังให้การแตกต่างกันอยู่เลยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ของกองบังคับการตำรวจภูทรภาคแปดนะคะพร้อมด้วยชุดสืบสวนภูทรจังหวัดกระบี่
ไปตรวจค้น ถ้ำเขาลูกไฟครับ พื้นที่บ้านหนองแบกหมู่หนึ่ง
ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นี่แหละค่ะห่างจากจุดฝังศพของเสียสุชาติ
ประมาณหกร้อยเมตรอืมตำรวจบอกว่าต้องไปหาหลักฐานสำคัญครับ
เพราะได้เบาะแส ว่าแก๊งบังฟิศเนี่ยใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่กบดาน
แล้วสุดท้ายสิ่งที่เจอก็คือปืนสงคราม เอ็ม สิบหก หนึ่งกระบอกนะคะ
กระสุนยี่สิบหกนัด ปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
กระสุนหนึ่งนัดห่อด้วยกระสอบปุ๋ยยัดใส่กระเป๋าลายพรางทหาร
แล้วซ่อนอยู่ที่ซอกหินในถ้ำอะค่ะถ้ำเขาลูกไฟ
ปืนที่เจอคือปืนที่กลุ่มผู้ต้องหาใช้ในการก่อเหตุนี้นะคะ ครับ
จากการสอบสวนเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าปืน เอ็ม สิบหก เป็นของกิบหลี
กิบหลีใช้ข่มขู่บังคับเสียสุชาติให้ขึ้นรถในวันเกิดเหตุนะคะ
บังหนีน้องชายถือปืนลูกซองตามประกบไปด้วย
พนักงานสอบสวนเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะอีกหนึ่งข้อหา
เพราะนี่คือปืนสงครามนะคะ ข้อหาที่ต้องแจ้งเพิ่มก็คือมีอาวุธปืนสงคราม ครับ
และเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ซึ่งเราเชื่อว่าคงคนร้ายคงเอาติดตัวไป นะ อันนี้คือยืนคุมเลย
ยืนคุม ที่ทำแผนไง อันนี้สะพาย ครับ
นี้อีกคนนึงน้องชายสุยันเนี่ยถือ อันนี้ปลอกที่เจอเพิ่ม
ตอนนี้เรายึดเพิ่มแล้วก็มีพยาน นะยืนยันว่า
ปืนกระบอกนี้ใช้ในการก่อเหตุด้วย
ก็ต้องไปแจ้งข้อหาเพิ่มว่า
นะมีอาวุธปืนสงครามซึ่งนายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาต
ให้ได้ไว้ในครอบครองโดยอนุญาตนะฮะ

นี่นะคะอย่างที่ตำรวจบอกปืนที่ใช้ยิงเสียสุชาติเนี่ยคือเก้ามม.
เป็นลักษณะของการถือขู่ขู่บังคับเสียสุชาติ
ลายนิ้วมือแฝงแล้วก็นำไปประกอบสำนวนคดีด้วยนะคะ
โอ้โหคือมันขยายผลได้อีกหลายอย่าง ใช่ค่ะ
เพราะว่าบังฟิศกับพี่น้องเนี่ยที่บ้านเนี่ยเขามีอาชีพ
ก็คือเปิดร้านขายของชำ แล้ว ใช่ค่ะ
ก็รับซื้อพวกขี้ยางเศษยาง ยางพาราพวกนี้

คืออย่างที่ตำรวจบอกตั้งแต่ต้นว่าจะมีการขยายผลเพิ่มเติม
เรื่องของเครือข่ายยาเสพติดด้วย เครือข่ายของบังฟิศนะคะ ครับ

เพราะว่าระหว่างทางที่ตอนที่บังฟิศยังไม่ได้มามอบตัวนะ
ไปจับคนแถวนั้นได้คนนึงเนี่ย
เห็นตำรวจนี่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีล้มลุกลุกคลาน

เนี่ยยังขายไม่หมดยัง เสพไม่หมดเลยพวกนี้เลยเนี่ยฮะ

วันนี้เราคุยกับลูกสาวของเสียสุชาตินะฮะ

ลูกขาวเสียสุชาติวันนี้ มาที่ศาลจังหวัดกระบี่
มายื่นคำร้อง เพื่อคัดค้านการให้ประกันตัวบังฟิศกับพวกทั้งหมด

บอกว่าหากบังฟิศกับพวกได้รับการประกันตัว
เกรงว่าครอบครัวของเสียสุชาติจะไม่ได้รับความปลอดภัย
และกลุ่มผู้ต้องหาอาจออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ครอบครัวของเสียสุชาติบอกว่า
หลังจากเกิดคดีเกิดขึ้นเนี่ย
มันมีรถกระบะปริศนาชอบขับมาวนเวียนอยู่แถวหน้าสพอ่าวนาง
ในช่วงเวลาที่พยานปากสำคัญมาให้ปากคำกับตำรวจ
โดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานี้ครับ
มันเป็นคดีที่โหดร้ายมากน่ากลัวมากค่ะอยากคัดค้านไว้ก่อนเพื่อเพื่อความปลอดภัยของของของทุกคนนะคะคือก่อนก่อนหน้าก็มีมีการขู่เกี่ยวกับ ถ้าใครที่ติดตามวิ่งเรื่องคดีของของของนายสุชาติขาวล้วนเนี่ย
ส่วนภรรยาของเสียสุชาติค่ะ

ก็บอกว่าครอบครัวยังกังวล

เพราะกลัวว่าถ้าบังฟิศกับพวกได้ประกันตัว
ก็กังวลใจตรงนี้ก็เลยยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
คือตอนนี้อยู่ระหว่างคุยกันกับคนในครอบครัวและญาติญาติ
ว่าจะหาคนที่มีวิชาอาคมเก่งกล้าทางศาสนาอิสลาม
เพราะมีข้อมูลมาว่าบังฟิศกับพวกอะค่ะ
อาจจะให้คนในพื้นที่ ทำพิธีสะกดดวงวิญญาณของสามีเอาไว้
ด้วยการผูกด้ายสายสินที่ข้อมือขวาของกลุ่มผู้ต้องหาทุกคน
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่เรานำเสนอข่าวไป
เราถ่ายภาพแล้วก็ให้คุณผู้ชมลองสังเกตดู
ข้อมือขวาของผู้ต้องหามีสายสินสีขาวกันหมดเลย
แล้วก็มีข้อมูลจากพยานปากสำคัญคนนึงบอกว่าบังฟิศและพวกเนี่ยค่ะ
ไปหาคนที่เขาเชี่ยวชาญเขาเรียกกันว่าเป็นหมอผี
ในพื้นที่ทำพิธีให้ผูกขอไม้ข้อมือ
แล้วก็สะกดดวงวิญญาณของเสียสุชาติ
ภรรยาของเสียสุชาติก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะลองดูว่าจะมีพิธีแก้อะไรไหม
จะทำพิธีอะไรได้บ้างไหมแล้วหลังจากเสร็จคดีนี้นะคะ
ก็ยืนยันว่าจะทำพิธีแก้ปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับเสียสุชาติแน่นอนค่ะ แต่ก็ก็คิดว่าน่าจะมีแหละเพราะเห็นเขาผูกได้กันหมดทุกคนอยู่ ใช่ก็เห็นผูกได้ผูกอะไรกันนะนะแต่ก็ปรึกษาทางญาติทางอะไรกันอยู่แต่เห็นว่าเดี๋ยววิ่งวิ่งเรื่องนี้ให้มันเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีว่าจะยังไงจะเอา ใช่ใช่คือเราก็
ห่วงแกเนอะว่ายังไงว่าเออวิญญาณแกจะไปจะไปผุดไปเกิดได้ไหมไปอะไรได้ไหมนะเราก็ห่วงแหละ
ก็คิดว่าแกก็น่าจะอยู่อยู่นะพี่ว่านะ
ก็น่าจะยังไม่ไปไหนถ้าเกิดยิ่งถ้าทำแบบนี้ด้วยอะไรอย่างนี้

แต่ถามว่าห่วงไหมเราก็ห่วงแกแหละห่วงตรงนั้นแหละ
กลัวว่าเออแกมาหรือยังวิญญาณแกอะไรอย่างนี้อยู่ตรงนั้นไหม
หรือว่าอะไรยังไงถ้าเกิดยิ่งมาได้ยินว่าเออเขาทำอะไรแบบนี้
เราก็ต้องแบบค่อยปรึกษากันอีกทีอะค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีเนี่ย
ทั้งมามอบตัวแล้วก็ถูกควบคุมตัวได้หมดแล้วนะฮะ

ผู้ชมครับเราไปคุยกับพ่อของบังฟิศกิบหลีและบังหนีอีกครั้งนะฮะ
หลังจากที่ไปคุยกับลูกชายมาทั้งสามคนแล้ว
ในช่วงสองวันที่ผ่านมา นายสุจินเริงสมุทรนะครับ
นายสุจินเนี่ย คือมีรายงาน ว่ามีพยานคนหนึ่ง ให้ข้อมูลกับตำรวจ
บอกว่าความจริงแล้วพ่อของบังฟิศก็คือนายสุจินเนี่ย
เขาก็อยู่ในเหตุการณ์นะวันที่เอารถเก่งของเสียสุชาติเนี่ยไปฝัง
แล้วก็รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด

พ่อของบังฟิศยืนยันอีกครั้งว่าไม่รู้เรื่องจริงนะฮะ
วันเกิดเหตุคือวันที่สามพฤษภาคมวันนั้น

กลับมาถึงบ้านก็ตอนเย็น

ยืนยันว่าตัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากนี้ก็รอขั้นตอนการขยายผลทางคดีกันต่อไปนะครับ